ค่ะคุณผู้ชมคะมันเป็นเรื่องที่เบื้องต้นคาดว่าเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน
ผู้ชายสองคนไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนเดียวกัน
มันเกิดปัญหาค่ะกลายเป็นว่าผู้ชายสองคนถึงขั้นยิงใส่กันนะคะ
ชายวัยสี่สิบเจ็ดยิงใส่ชายวัยสี่สิบห้าแล้วยิงหกนัด
จนเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะ

เนื่องจากรถในระบบของเอราวันไม่พร้อมนะครับ

เอราวันวอลศูนย์ให้ทางรถเบสิกดำเนินการนะครับ

รอพอนาทีชีวิตเลยครับตอนนี้
โอ้โหคลิปที่สองนี่คือวินาทีชีวิตนะคะ
พยายามที่จะปั๊มหัวใจ

แต่ภาพแรกที่เป็นกล้องวงจรปิดเนี่ย

แต่ได้ยินเสียงปืนคือหลายนัดจริง

โอ้โหแล้วกู้ภัยร่วมกับตันยูเข้ามาช่วยนะคะ
นายสาธิตแตงอ่อนอายุสี่สิบห้าคือคนที่โดนยิง
รีบช่วยนำส่งโรงพยาบาลสำรงการแพทย์
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
ซอยจ่าโสดเก้าถนนเลียบทางรถไฟสายเก่าปากน้ำ

ตัวนายสาธิตถูกยิงด้วยปืนเก้ามม.
กระสุนเข้าที่หลังสี่นัด

รวมหกนัดบาดเจ็บสาหัสค่ะ
คนก่อเหตุคือนายธนาเดชสิริรักษาธรรมอายุ

ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนตกอยู่ตั้งแปดปลอกนะคะ
มีรถจักรยานยนต์ของทั้งคนเจ็บและผู้ก่อเหตุ
จอดทิ้งไว้อยู่ใกล้ตรงนั้น

วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
อย่างที่บอกว่ายังมีคราบเลือดอยู่เลยนะคะ
แล้วก็มีรอยกระสุนที่กำแพงบ้านของชาวบ้านด้วย
รอยเลือดรอยอะไรเต็มเลย
คนที่เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลกับเราแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตัวนายสาธิตคนเจ็บ
ขี่รถจักรยานยนต์มาถามว่ารู้จักคนชื่อเจน

จากนั้นนายสาธิตก็ขี่รถออกไป
สักพักหนึ่งเห็นผู้หญิงนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้าง
มาลงหน้าหอพักแล้วก็เดินเข้าไป
นายสาธิตคนเจ็บขี่รถตามมา
จอดรถไว้แล้วก็เดินตามผู้หญิงเข้าไป
ไปสักประมาณห้านาที
นายสาธิตเดินออกมาจากหอ
ปรากฏว่านายธนาเดชถือปืนเดินตามออกมาค่ะ
แล้วเล็งปืนไปที่นายสาธิต
แต่เป็นจังหวะที่มีรถคันอื่นวิ่งผ่านด้วย
นายธนาเดชก็เลยไม่กล้ายิง

จากนั้นนายธนาเดชกับผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันออกไป
นายสาธิตรออยู่ข้างทางก็ขี่ตามกันไปด้วย
นายธนาเดชเห็นทีนี้จอดรถ
ให้ผู้หญิงยืนรอแล้วชักปืนออกมายิงใส่นายสาธิตค่ะ
นายสาธิตล้มลง
จากนั้นนายธนาเดชเดินไปที่รถสตาร์ทรถ
คุณผู้ชมเชื่อไหมสตาร์ทไม่ติดเฉยเลยอะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่มีรถจักรยานยนต์รับจ้างวิ่งผ่านมา
นายธนาเดชเอาปืนจี้รถจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วขึ้นนั่งเลยแล้วก็มีผู้หญิงซ้อนท้ายไปด้วยตามภาพนี้ค่ะ

ผู้หญิงเราเห็นเห็นอยู่ที่นี่นานยัง

ผู้ชายก็ที่แรกเขาติดคุกแล้วเขาออกมา
ออกมาก็เขาก็มาอยู่กับเมียเขาเนี่ย
ส่วนคนคนเจ็บนี่

ไม่คุ้นถ้าอยู่ในซอยแถวนี้ผมจะขี่รถทุกวันผมจะรู้จักหมด
เราได้คุยกับผู้หญิงคนนึงนะคะ
เป็นเพื่อนข้างห้องที่อยู่ในหอพัก
เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย

เขาก็มาเช่าห้องพักอยู่ที่หอพักตรงนี้ได้สักปีนึงแล้ว
ส่วนมูลเหตุเชื่อว่าเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนแน่ๆ มันเป็นรักสามเศร้าอะค่ะพี่เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้เลิกกันใช่แล้วแต่คือ
แบบว่าเป็นผู้หญิงอะน่าจะผิด เพราะว่าถ้าคุณยังไม่ได้เลิกกันเอาคุณเลือกไปเลยอะคุณเลือกคนไหนคุณก็เลือกไปเลยใช่แต่มาทำแบบนี้ก็ไม่ถูกค่ะพี่ใช่ ด้านวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่

บอกว่านายธนาเดชมายืนกลางถนนแล้วโบกให้จอด

ตัวเองก็ไปส่งนะแล้วก็มีผู้ หญิงซ้อนมาด้วยอืม

นายธนาเดชพูดตลอดทางเลยว่ารีบหน่อยรีบหน่อยเร็วหน่อย

วินรถจักรยานยนต์ต่อไปลงที่หน้าห้าง

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า

มเหตุมันเป็นเรื่องความรักจริงนั่นแหละ

รักเก่าคนรักใหม่มีปัญหาทะเลาะกันแต่สุดท้ายเนี่ย อนุมัติออกหมายจับแล้วนะคะนายธนาเดชเนี่ยสองข้อหาเลยพยายามฆ่าและเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัว